โจงครึ่มพนันปลาโป่งเปิดร้านเย้ยข้างโรงพัก
ในรายงานข่าวบอกว่าห่างจากโรงพัก สามร้อยเมตร
ล้วงคองูเขียวหางไหม้มาก

เรานี่เป็นคนมองโลกในแง่ดี เหมือนเหมือน
คืออันนี้
มันเข้าข่ายการพนันหรือเปล่าต้องไปคิดต่อ
แต่ลักษณะคือการหลอกให้เล่นนะครับ
เชิญชวนล่อลวงให้เล่นแล้วก็มีของให้
ชุดละยี่สิบ สามชุด
เอาไปดูชาวบ้านเขาร้องทุกข์มา
ที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนี่ฮะ
เป็นกิจกรรมงานสวนสนุกริมทางคู่ขนาน
ถนนนิตโยอุดรธานีนครพนม

มีการเล่นแบบเหมือนคล้ายคล้ายงานวัดอะคล้ายงานวัดอะ
มีร้านปลาโป่งปลาเป้าบิงโก
ซึ่งเขาบอกว่ามีการแอบแฝงจัดเล่นพนันประเภทสองด้วย

ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่างานสวนสนุกหรืองานแบบนี้
ที่คล้ายงานวัดแบบนี้จัดมาแล้วสองคืนนะ
ห่างจากโรงพักพังโคนสามร้อยเมตร
เรียกร้องให้ตำรวจไปตรวจสอบหน่อยนะครับมีการแอบแฝงการเล่นพนัน
ทีมข่าวไปสำรวจพบว่าบรรดาร้านปลาโป่งปลาเป้า
ยิงตุ๊กตาหรือว่าบิงโกขึ้นป้าย ขายบัตร ยี่สิบบาท
บัตรที่จะเล่นเนี่ยยี่สิบบาทสามชุดห้าสิบสะสมตัวเล็กแลกตัวใหญ่
น่าจะหมายถึงตุ๊กตาป่ะ น่าจะหมายถึงตุ๊กตา มีร้านลักษณะเดียว
อันนี้เป็นสิบร้านสิบเต็นต์คุณผู้ชมฮะ
แล้วก็มีคนมีเยาวชนสนใจไปเล่นเยอะเลย

มักจะมีการละเล่นแบบนี้แฝงมา
โดยเฉพาะงานครั้งนี้เปิดกันโจ๋งครึ่ม

เออถ้าโฆษกประกาศโรงพักสามร้อยเมตรจะไม่ได้ยินเหรอถ้างั้น
นั่นสิ ประกาศเชิญชวนกันเต็มที่
คือชาวบ้านเขาเป็นห่วงเยาวชนนะครับคุณผู้ชม

ที่เขาร้องเรียนและเรียกร้องมาเขาเป็นห่วงเยาวชน
ใช่ นะครับ อย่างข่าวที่เราเคยนำเสนอขณะเกิดขึ้นในกรุงเทพ
จำได้ไหมที่มาหลอกให้เล่นปลาเป้า
แล้วมีการมีการเดิมพันเงินพนันแล้วพอเขาเล่นชนะไม่ให้
ไม่ให้ไปทำร้ายร่างกายเขาอีก นะคะ เออนะฮะ